ยังอยู่ที่ภาคใต้ค่ะกับเทศกาลถือศีลกินผักที่จังหวัดภูเก็ตนั่นเอง
ซึ่งมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยชาวต่างชาติเนี่ย
มาดูพิธีชมปีนบันไดมีดนั่น
เองค่ะนักท่องเที่ยวที่มาชมมีการคาดการณ์ด้วย
ว่าจะดึงดูดนักท่องเที่ยวได้มากกว่า สองแสนคน
ไปติดตามชมประเพณีโบราณที่มีอายุมานานกว่า สองร้อย ปี
จากคุณมาซีรีกล่อมแก้วค่ะ
ชาวไทยเชื้อสายจีนที่ถือศีลกินผัก
รวมทั้งนักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างชาติมากกว่า หนึ่งพัน คน
พร้อมใจแต่งกายด้วยชุดขาวร่วมพิธีคีโตทุย
หรือพิธีขึ้นบันไดมีดที่ศาลเจ้าบางเหนียวจังหวัดภูเก็ต
สะท้อนให้เห็นถึงความศรัทธาต่อพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์นี้
พิธีขึ้นบันไดมีดของสารเจ้าบางเหนียวเป็นพิธีที่ใหญ่ที่สุดกว่าทุกสารเจ้า
มีเทพเหล่าเอี๊ยะเป็นม้าทรงเอกผู้ขึ้นบันไดเป็นองค์แรก
โดยเหล่าม้าทรงจะทำการปีนบันไดมีดทีละก้าวจนครบทั้ง เจ็ดสิบสอง ขั้น
เชื่อกันว่าร่างทรงจะรับพลังจากสวรรค์ทำให้ไม่บาดเจ็บขณะทำพิธี
เมื่อม้าทรงขึ้นสู่ยอดบันไดได้โยนฮูหรือยันลงมาด้านล่างให้ประชาชนที่มารอชมนำติดตัวไว้บูชา
เพื่อปัดเป่าวิญญาณชั่วร้ายไม่ให้มากล้ำกาย
ในช่วงเช้าเป็นพิธีอิวเก้งหรือพิธีแห่พระซึ่งในแต่ละวันก็จะมีขบวนแห่ของแต่ละศาลเจ้าเรียงคิวกันไป
องค์ใหญ่ที่สุดในจังหวัด ม้าทรงจะใช้อาวุธทิ่มแทงร่างกายเพื่อแสดงถึง
บริสุทธิ์พร้อมให้พรแก่ประชาชนที่มาตั้งโต๊ะรับพระ
ทั้งหมดจัดขึ้นในช่วงเทศกาลถือศีลกินผักที่สืบทอดมากว่า
หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด ปี พิธีอิ้วเก้งหรือว่าแห่พระรอบเมืองที่
จัดขึ้นบริเวณตัวเมืองจังหวัดภูเก็ตในวันนี้ค่ะ ตลอดสองข้างทางจะมี
ประชาชนนะคะออกมาตั้งโต๊ะเพื่อรับพระจีนค่ะซึ่งนะคะในทุกทุกครั้งที่
เหล่าม้าทรงนะคะได้เดินไปที่โต๊ะรับนะคะก็จะทำพิธีค่ะ
กับผลไม้หลังจากนั้นนะคะประชาชนก็จะนำผลไม้เหล่านี้เลยค่ะ
ไปรับประทานเพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ ชาวไทยเชื้อสายจีนที่มาตั้งโต๊ะรับพระ
เชื่อกันว่าการถือศีลกินผักหรือที่ชาวภูเก็ตเรียกว่าเจี๊ยะฉ่าย
ในช่วงเทศกาลนี้รวมถึงการร่วมพิธีรับพระ
จะช่วยปัดเป่าเคราะห์ร้ายและทำให้ชีวิตพบเจอแต่สิ่งที่ดี
สิ่งแรกเลยคือเรารู้สึกสบายใจเพราะว่ามันเหมือนเป็นการทำบุญนะคะ
แล้วเวลาร่างทรงที่เขาผ่านมาเนี่ยเขาก็ให้พรให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้น
มีกิจการที่ดีมีสุขภาพแข็งแรงอะไรอย่างนี้ค่ะ
ตลอดสองข้างทางของถนนภูเก็ตจนถึงถนนทะลาง
ยังมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติให้ความสนใจในพิธีอันศักดิ์สิทธิ์
โดยคาดว่าตลอดระยะเวลา เก้า วัน ตั้งแต่วันที่ หนึ่งถึงเก้า ตุลาคม
เทศกาลถือศิลป์กินผักจะมีนักท่องเที่ยวมาเยี่ยมชมประเพณีต่าง
มากกว่า สองแสนเจ็ดหมื่น คน เมื่อกี้ผมสอบถามจากนักท่องเที่ยว
หลายคนมาเนี่ยบางคนตั้งใจบินมาวันนี้แล้วบินกลับเลยก็มีนะฮะ
เพราะฉะนั้นถามว่าโด่งดังไหมถ้าสำหรับชาวชาวพุทธนะครับ
รวมทั้งชาวจีนไม่ว่าจะอยู่ในภูมิภาคนี้ทั้งหมดนะครับ

ประเพณีเจี๊ยฉ่ายหรือประเพณีถือศีลกินผักจังหวัดภูเก็ต
จัดขึ้นเพื่อให้ทุกคนเห็นความสำคัญของการกินเจ เป็นการชำระล้างบาปเคราะห์
ถือศีลปฏิบัติธรรมให้สะอาดบริสุทธิ์ทั้งกายวาจาใจ
เป็นโอกาสที่จะได้ทำบุญให้ทานและรำลึกถึงดวงวิญญาณบรรพบุรุษ
ที่คุ้มครองและบันดาลให้ร่มเย็นเป็นสุขผู้ที่สวมใส่ชุดขาว
จะต้องละเว้นการละเมิดศีลห้า รักษากายวาจาใจให้บริสุทธิ์
สะอาด ตลอดระยะเวลา เก้า วันค่ะ มาสิรีกล่อมแก้วข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน